เกิดเหตุที่มันไม่ควรจะเกิดจริง
ผมบอกแบบนี้คืออุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้แหละ
แต่ในลักษณะแบบนี้บอกตรงว่ามันไม่ควรจะเกิด

ขับขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ฟันกันมา
ไล่ยิงกันมาตีคู่กันมาเลย
แต่การขับขี่ของเขามันขี่ย้อนสอน
พอย้อนสอนปุ๊บมันเจอกับรถเก่งที่เขาขับมาทางปกติ
แบบถูกต้องตามกฎจราจร
เกิดอุบัติเหตุชนกันเฉียวชนกัน
งานนี้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งแล้วก็บาดเจ็บอีกสามนะครับ
นี่คือภาพเหตุการณ์หลังจากที่เกิดขึ้นกู้ภัย
เขาก็ลงไปช่วยเหลือผู้ที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ก็เป็นทางด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยครับตอนนี้เนี่ย
ก็ได้ทำการเร่งช่วยเหลือนะครับในช่วงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือกลุ่มวัยรุ่นที่ถูกรถยนต์รถเก๋งเนี่ย
พุ่งชนได้รับบาดเจ็บสาหัส
เหตุเกิดที่บริเวณเชิงสะพานต่างระดับสาลีโขนะครับ
บริเวณถนนชัยพฤกษ์ตำบลบางพลับอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนี่เอง
เจ้าหน้าที่รีบทำการประถมพยาบาลเบื้องต้นนะครับ
ก็มีผู้บาดเจ็บทั้งสี่คนแล้วฮะ
โดยเป็นชายวัยรุ่นอายุประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ ปี
ก็คือคนที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์มาทั้งหมดนะครับ
หนึ่งในจำนวนของผู้ที่บาดเจ็บหนึ่งในสี่นั่นแหละ
ก็คือนายพีรพัฒน์หรือว่าพีชอายุสิบห้าปี
คนนี้หนักหน่อยถูกยิงเข้าที่ท้ายถอยขวา
แล้วเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ในที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ทั้งสองคันล้มคว่ำอยู่สภาพเสียหายเลยแหละ
ห่างไปสักห้าสิบเมตรพบกับรถเก๋งฮอนด้าแจ๊สสีเทาดำจอดอยู่
มีร่องรอยความเสียหายคนขับก็ยืนให้การกับทางตำรวจนะครับ
ก็ในที่เกิดเหตุเนี่ยตำรวจพบอะไรบ้าง
เหนือจากรถยนต์ที่เสียหายอะไรนี้แล้วนะฮะ
ก็ยังพบอาวุธปืนแบบไทยประดิษฐ์ก็คือปืนปากกาในหนึ่งกระบอก
มีดดาบยาวหนึ่งเล่มเลยนะ
แล้วก็มีดหัวตัดด้ามยาวอีกหนึ่งเล่มตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
นี่คือ อาวุธ ที่วัยรุ่นเขาใช้ไล่ล่ากันมา
ทีมข่าวไปสอบถามคนขับรถเก่งนะครับ
เขาเล่าว่าขณะขับรถมาจากทางอำเภอบางบัวทอง
เพื่อมุ่งหน้ากลับบ้านย่านปากเกร็ดไม่มีอะไรกลับไปตามเส้นทางเรื่อย
ซึ่งช่วงทางลงสะพานคุณผู้ชมครับ
คุณนึกภาพดูคุณขับขึ้นสะพาน
ไม่เห็นนะ ใช่ครับน้องใบตองมันจะไม่เห็นเลยแล้วยิ่งเกิดในช่วงกลางคืนเนี่ย
ใครจะไปรู้อยู่ย้อนสอนขึ้นมาแบบนี้ เหตุผลว่าไอ้สองคันนี้มันวิ่งไล่ล่ากันมา ค่ะ
มันขับขี่ไล่ไล่ล่ากันมามีทั้งยิงทั้งฟันลักษณะแบบนี้ แล้วพอมาเจอกัน
ก็เหมือนกับประสานงานเข้าเต็มเต็มอะจะเอกันตรงบนยอดจุดท็อปพอดี ค่ะ
ปั้งเข้าไป ก็เลยเกิดอุบัติเหตุนี้ขึ้น ก็ไปเช็คดูนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้าง
ก็เจอกับผู้ที่ได้รับบาดเจ็บก็คือหนึ่งในเพื่อนของผู้เสียชีวิตนะครับ
ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้ชื่อนายโฟกอายุสิบหกปี ค่ะ
ตอนนี้นายโฟลกเนี่ยอาการดีขึ้นแล้วแต่ก็ยังมีบาดแผลตามร่างกายหลายแห่งนะครับ
ตัวนายโฟลกเองเนี่ยเดินทางมาให้ปากคำกับทางตำรวจด้วย
เพราะว่าเพื่อนเพราะว่าตัวเขาเนี่ยนั่งซ้อนท้ายมา
แล้วก็รถตัวคนขับเนี่ยขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
ผู้ตายเนี่ยก็คือเพื่อนเขาที่ถูกยิงนะครับ
ลองฟังเสียงดูหน่อยฮะ
ขับหนีเส้นทางไหนขึ้นสะพาน ขึ้นสะพานพระรามสี่แล้วก็วนกลับมา มาตรงสามสี่ห้า มันก็ไล่ตามมาอย่างนั้น
ปืนได้ยิงยิงผมนี้ไม่ไม่เฉียดเฉียดไม่โดน นัดที่สองยิงเข้าเพื่อนผมนี้เรียบร้อยเลย
เสียชีวิตผมไม่อยากให้เขาเสียชีวิต อยากให้เขาอยู่ผมนาน
ดูสภาพสิแผลเต็มตัวแล้วถ้าเอาตามที่นายโฟลกเล่าก็คือ
คนขับก็คือน้องพีชเนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ย แค่มองหน้าเองนะ
ถ้าเอาตามที่เขาเล่าแค่ตรงนี้นะ แต่ยังไงซะนะครับ ค่ะ
ความคืบหน้าของคดีเนี่ยตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐาน
และตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อเช็คดูว่า
ฝ่ายไหนเนี่ยก่อเหตุกันก่อนแล้วมันมากันแบบไหน
ซึ่งต้องรอสอบปากคำผู้บาดเจ็บอีกสองคนก็คือไอ้กลุ่มวัยรุ่นที่ขับขี่
ไล่ฟันไล่ยิงเขาอะเพราะว่าไอ้สองคนนั้นก็ได้รับบาดเจ็บเหมือนกันแต่เบื้อง
ต้นนะครับก็เตรียมแจ้งข้อหาไว้แล้วก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
โอ้โหมันเป็นข้อหาที่หนักหน่วงแล้วก็ใหญ่หลวงมากถูกไหมคุณโรสลิน
ใช่ค่ะเจตนานี่ก็มีตลอดชีวิตนะ ค่ะ อืม